ไปดูเรื่องของสัตว์ต่อไปเรื่องของงู
พูดถึงงูนี้ใครก็กลัวไม่กล้าเข้าใกล้ใช่ไหมคะ
แต่ดิฉันจะพาไปหาหลวงปู่ท่านหนึ่ง
ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยไม่กลัวงูหรือว่ามีของดีอะไรกันแน่

ต้องถามท่านนะท่านท่านไม่กลัวเหรอ ท่านบอกว่า ท่านนิ่งมาก
จริงเหรอ ไม่ ไม่ไม่กลัว ไม่ไม่ไม่ยังไม่ไม่